คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนะอยากจะเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนในทุกๆพื้นที่ทุกๆช่วงเวลาเลยคือเราต้องระมัดระวังบางทีเราระมัดระวังแล้วคนอื่นไม่ระมัดระวังเหตุร้ายมันก็เกิดขึ้นได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะพ่อเนี่ยขับรถพาลูกชายอายุเก้าเดือนแล้วก็แม่ ไปรับ ลูกสาวอีกคนที่โรงเรียนที่ย่าน
จากพุ่งข้ามเกาะกลางมาชนประสานงากับรถของครอบครัวนี้เขาเสียชีวิตทั้งคันเลยนะคะทั้งคนพ่อที่เป็นคนขับลูกชายวัยเก้าเดือนแล้วก็คุณยายกู้ภัยก็เร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเด็กชายวัยเก้าเดือนนะคะแล้วก็ชายคนขับรวมถึงหญิงสูงอายุที่โดยสารมาด้วยกันสามคนหลังจากที่ใช้อุปกรณ์ตัดทางนำทั้งสามชีวิตออก
รถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีดำในสภาพพังยับเยินจนถึงห้องโดยสารนะคะ สุดท้ายแล้วทั้งหมดเสียชีวิตนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงอะค่ะถึงจะนำตัวผู้บาดเจ็บออกจากซากรถได้ ผู้เสียชีวิตทั้งสามรายคือนายสุเมธหานคำพาวัยสามสิบหกปีคนนี้เป็นคนขับรถผู้เป็นพ่อมีนางสลิ่งจันทมูลลาวัยห้าสิบสามปีแม่ของนายสุเมธแล้วก็เด็กชายทัปปนพหานคำพาวัยเก้าเดือนนะคะ
คู่กรณีค่ะนายกฤตนัยปัญญาการอายุยี่สิบปีนะคะเป็นคนขับกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีดำคนที่บาดเจ็บเหมือนกันมีบาดแผลฉีกขาดที่แขนขวาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์แล้วนะคะ สภาพรถด้านหน้าเนี่ย
ของผู้ตายเนี่ยนะคะ สภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม พังยับเยินเข้าไปจนถึงห้องโดยสารนะคะล้อขวาหลุดกระเด็น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเชื่อมสัมพันธ์ขาเข้ามุ่งหน้าแยกหน้าเขตหนองจอกนะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคมแล้ว
นายบุญมีสารพลวัยหกสิบปีแล้วก็นายสมลายสอนศรีวัยสี่สิบสี่ปี
ชาวบ้านที่เขาขายของอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า กำลังนั่งเก็บของอยู่ในร้าน
อยู่อยู่ได้ยินเสียงดังตู้มเหมือนเสียงระเบิดเลยค่ะก็ชะโงกหน้าออกไปดู
ขับออกไปข้ามเกาะกลางพุ่งชนเขาเนี่ยเขาเพิ่งจะออกมาจากมหาวิทยาลัยนะคะ
กำลังขับรถมุ่งหน้าไปรับลูกสาวคนโตที่โรงเรียนที่อยู่ใกล้กับสี่แยกหนองจอกค่ะ
ต่างคนต่างขับรถอยู่ในช่องทางขวาสุดของถนนทั้งคู่นะคะ
นายกฤตนัยเนี่ยฝั่งขาออกส่วนนายสุเมฆคนตายเนี่ยอยู่ฝั่งขาเข้า
คิดว่านายกฤตนัยน่าจะขับมาด้วยความเร็วไม่น่าจะต่ำกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอเจอเนินนี้เข้าไปรถมันก็เลยเหินนะคะ
ปีนพุ่งข้ามเกาะกลางมาแล้วก็เสียหลักมาประสานงาใส่รถของนายสุเมธ
รถกระบะฟอร์ดของนายกฤตนัยพอชนประสานงาเสร็จแล้วก็เสียหลัก
ถลายไปบนเกาะกลางถนนแล้วก็ไปชนกับเสาไฟส่องสว่างล้มไปหนึ่งต้น
แล้วก็ถลายไปไกลอีกหกสิบเมตรนะคะก่อนที่จะหยุดนิ่งที่เกาะกลางถนน
ตอนนี้นะครับศพของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ถูกนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดทิพาวาสนะครับ ซึ่งมีช่วงจังหวะหนึ่งที่
สะเทือนใจที่สุดเลยก็คือช่วงที่ผู้ที่เป็นพ่อตาฮะ เป็น ค่ะ
สามีของผู้ที่เสียชีวิตเป็นตาของเด็กวัยเก้าขวบ
เป็นพ่อตาของคนขับรถเขามาถึงวัดที่นี่นะฮะ ก็ ค่ะ
คุณตาเนี่ยมาจากอุตรดิษฐ์ มาถึงวัดนี่ก็ร้องไห้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็เข้ากอดศพภรรยาแล้วก็ไปรูปศีรษะนายสุเมฆลูกเขย
แล้วก็หลานชายวัยเก้าเดือนนะคะคือใครเห็นภาพนี้ก็น้ำตาไหลไปตามตามกันนะคะ
นางทันพรลักษณ์จันทมูลาภรรยานายสุเมฆบอกว่าทำใจไม่ได้เลย
เพราะอุบัติเหตุครั้งนี้ฆ่าชีวิตคนในครอบครัวเธอไปถึงสามชีวิต
สามีที่เป็นเสาหลักของบ้านแม่ของเธอแล้วก็ลูกชายคนเล็ก
ซึ่งทั้งสามคนกำลังเดินทางไปรับลูกสาวคนโตค่ะ
นายสุเมฆเนี่ยจริงแล้วตอนแรกนายสุเมฆจะออกมารับลูกสาวคนเดียวนะคะ
แล้วก็ ตั้งใจว่าจะต้องพาลูกชายคนเล็กไปฉีดวัคซีนตามที่หมอนัดที่โรงพยาบาลด้วย
ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวแม่ยายอยู่บ้านคนเดียวจะเบื่อก็เลยเอาพาออกมาด้วยกันเลยละกัน
ไปรับลูกสาวคนโตด้วยกันแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
สำหรับคนขับกระบะฟอร์ดคู่กรณีตอนนี้นางธัญพรลักษณ์ก็บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าอาการเขาหนักเบายังไงแต่ก็อยากให้ครอบครัวฝั่งนั้นมากราบขอขมาศพด้วย
มาคุยกันก็ยังดีไม่ใช่ปล่อยเงียบและไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ก็คือน้องเอวา แต่ระหว่างไป ก็เกิดอุบัติเหตุขับไปอีกไม่เท่าไหร่อะ จะถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ก็อยากให้เขาติดต่อเข้ามาขอเข้ามาศพ กับการที่ทางเราสูญเสียไปตั้งสามศพ แต่เขาอะไม่ไม่เข้ามาอะไรสักอย่าง
เมืองต้นตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาจะกับนายกฤตนัยนะคะ
เพราะว่าต้องรอให้เขาหายเจ็บแล้วก็เดินทางมาให้ปากคำก่อน
แต่ถ้าดูจากพยานหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่านายกฤตนัยใช้ความเร็วสูง
ทำให้รถเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนมาชนกับคู่กรณีจนตายค่ะ
เมืองต้นก็จะต้องมีการแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่านายกฤตนัยเนี่ยมีอาการมึนเมาขณะขับขี่หรือเปล่า